บอกเลยว่าไม่รู้จะจบด้วยดีหรือไม่สำหรับดราม่าครั้งใหม่ครั้งนี้
ไลฟ์ไปน้ำตาแหมะไปนะฮะ
ระหว่างอดีตสามีภรรยาคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
พี่หนุ่มสอนรามกับคุณกุ้งพลอย

คุณกุ้งพลอยคือคุณกิ๊กกณิตธรินนั่นเอง
อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อกุ้งพลอย
แต่ดิฉันขอเรียกเป็นคุณติ๊กกณิตธรินแล้วกัน

เนี่ยคุณติ๊กนะคะเธอออกมานั่งไลฟ์ผ่านโซเชียลไป
เชื่อว่าหลายคนได้ติดตามกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาบอกว่าเธอบอกเลยว่า
เธอรู้สึกว่าเธอโดนกีดกันที่ไม่ได้เจอลูก
จะเจอหน้าลูกแต่ละทีมันลำบากลำบลเหลือเกิน
คุณขามันยากเย็นมีปัญหาติดขัดนะฮะ
พี่หนุ่มก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทางเพจอีจันทร์ค่ะ
ยืนยันว่าตัวเขาเองนี่นะให้คุณติ๊กได้เจอลูกนะ
อาทิตย์ละครั้งเนี่ยเราขึ้นให้คุณผู้ชมดูเลย
เคลียร์กันสองมุมเลยนะติ๊กกับติ๊กกับสอนรามนะ
คุณติ๊กบอกว่าได้เจอลูกน้อยปัญหาติดขัดบ่อย
คุณสอนรามก็บอกก็ให้เจอลูกแล้วไงอาทิตย์ละครั้งนะ
ก็เยอะอยู่สำหรับการที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้

แต่กลายเป็นว่าครั้งนี้มันมีอะไรอีก
มีปัญหาติดธุระก็ให้เลื่อนได้
คุณติ๊กเองก็รับทราบดีอันนี้คุณหนุ่มบอก
แต่ทีนี้ประเด็นใหญ่ค่ะที่คุณติ๊กบอกเลยว่า

เธอเป็นหัวอกแม่ค่อนข้างกังวลเลย
เห็นลูกผ่านโซเชียลผ่านคลิปต่าง
รู้สึกว่าลูกห่างอกเธอไปสิบเดือน
สังเกตดูแล้วเอ๊ะทำไมลูกเธอดูพัฒนาการช้า
พูดไม่เป็นคำขนาดถอดกางเกงเองเนี่ยยังทำไม่ได้เลย
อันนี้คุณติ๊กเขาตั้งข้อสังเกตนะครับ
ซึ่งคุณหนุ่มก็แจงบอกว่าจริงเนี่ย
เรื่องนี้มันมีการปรึกษากับคุณหมอตลอดนะ
แล้วตัวคุณติ๊กเองเนี่ยก็เคยไปหาหมอด้วยกัน

แล้วลูกจะพูดช้าหรืออะไรเนี่ยพัฒนาการด้านอื่นดี
ทั้งเรื่องการแสดงออกภาษากาย
ส่วนเรื่องการพูดคุณหมอก็มีคำแนะนำมาให้อยู่แล้ว

คุณติ๊กเนี่ยก็ได้พูดถึงอดีตสามีด้วยว่า

ดีทั้งในและนอกจอ และนอกจอ
กาดอกจันทร์ไว้มันมีช็อตนึงที่หลายคนบอกว่าเฮ้ย

มันมีคำที่บอกว่าเล่าก็ต้องเลิกให้ได้
พี่หนุ่มบอกเลยเรื่องติดเหล้าเนี่ยไม่จริง
ตัวเองอายุป่านนี้และรู้ดีว่าอะไรดีอะไรควรเขาคิดได้
แล้วมีประเด็นนี้ด้วยคุณผู้ชมพี่หนุ่มสอนรามบอกด้วยว่า
จริงนะตัวคุณติ๊กเองนี่แหละที่เป็นคนไลน์มาบอก
บอกว่าไม่เอาลูกแล้วยกลูกให้เราดูแล
เขาบอกเขามีหลักฐานนะแคปให้ดูได้นะ
แล้วคุณติ๊กมานั่งไลฟ์ผ่านไอจีตอบโต้ในประเด็นนี้
บอกว่าเธอส่งข้อความนั้นไปจริงค่ะ
แต่ตอนที่ส่งเนี่ยเข้าใจเธอหน่อยเพราะว่าเธอเนี่ยโมโหว่าการที่กว่าจะได้เป็นแม่
กว่าจะได้เจอลูกแต่ละครั้งทำไมมันทรมานใจขนาดนี้
งั้นพี่ก็เอาลูกไปเลยคือส่งไลน์ด้วยอารมณ์แหละคุณผู้ชมนะ
ซึ่งสิ่งที่พูดออกไปมันเป็นความรู้สึกน้อยใจสะสมซะมากกว่านะคุณผู้ชมนะ
ก็ถือว่าโตเดือดอยู่เหมือนกันทั้งสองท่านเลยนะคะ
รับทราบกันอยู่แล้วว่าคุณติ๊กเนี่ยเซ็นอนุญาตให้คุณหนุ่มเป็นผู้รับสิทธิ์ในการดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้นการอนุญาตให้เจอน้องวีจิในแต่ละครั้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณหนุ่ม
ซึ่งคุณหนุ่มก็บอกชัดเจนแล้วว่าอนุญาตให้เจอไม่ได้กีดกัน

เห็นล่าสุดคุณติ๊กกณิตธรินคุณกุ้งพลอย

มีคนบอกว่าเออแบบติดยาหรือเปล่ามาไลฟ์ บอกว่ามานั่งไลฟ์ร้องไห้เนี่ยคุณติ๊กมีอาการอะไรหรือเปล่า
สรุปก็คือเขาก็ยืนยันบอกว่า มีใบรับรองแพทย์มาด้วย
ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะแค่อยากจะเจอลูกก็เท่านั้นเอง